เอาละครับข่าวคนดีข่าวต่อไป
แต่ข่าวนี้คุณผู้ชมเตรียมตอบคำถามด้วยนะฮะ
เพราะเป็นคำถามที่คุณผู้ชมจะได้
รับเหรียญพญาไก่เรียกทรัพย์นะครับ
เหรียญมงคลสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ห้าท่าน ครับ ท่าน ที่ตอบถูก ได้ท่านละสององค์

แล้วก็เข้าสู่ตรุษจีนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับข่าวนี้เป็นความมีน้ำใจของจิตอาสา

คุณต้องไปโอ้โหสาธุใช่ไหม
คุณต้องไปแบบจัดเตรียมภาพถ่ายเหมือนพรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้งบางทีราคาเท่าไหร่คุณ หลักหมื่น ครับ เพื่อให้ได้ภาพสวยๆภาพแห่ง ใช่โอ้โหเป็นหมื่น นะคะหลักหมื่นแล้วไม่ใช่แบบหมื่นต้นๆหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ สามสี่หมื่นขึ้นทั้งนั้นเลย
ความประทับใจของคู่รักนะครับแล้วก็คู่รักนั้นก็จะเก็บไว้ชื่นชมตลอดไปนะฮะ
แต่ว่าบางคู่รักเขาก็ไม่มีงบประมาณตรงนั้นเหมือนกัน
แต่ว่าก็อยากทำ ใช่แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีโอกาสในสังคม
ดังนั้นมีกลุ่มจิตอาสานี่แหละครับ

แต่งหน้าหน่อยทำผมให้สวยหน่อย
ชุดมาใส่หน่อย เอาชุดมาใส่หน่อย
แล้วก็ถ่ายภาพให้กับผู้พิการนี่เองนะครับ
โดยกลุ่มจิตอาสานำโดยนายฤชวีพันธ์จิราวัฒน์มงคล

คนนี้แหละ ที่กำลังซับหน้าให้

คุณก๊อฟฟี่เป็นช่างตัดผมและเจ้าของเพจนางฟ้าซาลอน

เพื่อถ่ายภาพพรีเวดดิ้งครั้งหนึ่งในชีวิต
ซึ่งการถ่ายภาพครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านอังคณาสตูดิโอ
ในจังหวัดอ่างทองขอบคุณร้านนี้ด้วยนะครับ
ที่ได้จัดเตรียมชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ยืมฟรี
พร้อมส่งทีมช่างภาพมาร่วมให้บริการฟรีอีกด้วย
เจ้าของเพจนางฟ้าซาลอนเล่าว่า
ระเวนให้บริการแต่งหน้าทำผม
และก็ตัดผมให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและผู้ยากไร้
ตามจังหวัดต่างโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายมานานแล้ว

กี่ปีนะคะ โอ้โฮ แปดปีทำแบบนี้มาแปดปี คุณ
ปีแล้ว นานค่ะ นานไหมแปดปีเนี่ย ถือว่าทำมานาน
ทำดีมานานตั้งแปดปีนะฮะ
โดยตั้งใจจะใช้วิชาชีพของตัวเองดูแลและช่วยเหลือสังคม
โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมาแปดปีแล้ว
เลขแปดนี่เกี่ยวอะไรกับเราที่ต้องย้ำบ่อยนะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของเพจนางฟ้าซาลอนกันหน่อยครับ ค่ะ
ปีแล้วที่ตัวของก๊อฟเองเนี่ยออกบริการตัดผม
ให้กับผู้พิการติดเตียงตามบ้านตามที่ต่างๆ ในจังหวัดต่างๆ ในประเทศเรานะครับ
แล้วด้วยความที่ตัวเราเองเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าด้วย
มีเจ้าสาวหลายคนที่อยากให้เราไปแต่งหน้า
แต่ว่าเขาอาจจะไม่มีงบประมาณในการไปจ้างไปจ้างช่างแต่งหน้า
แต่เขาส่งข้อความมาหาเราแล้วอยากให้เราแต่งให้ตัวเราเอง
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรา เอ่อจะใช้อาชีพของเราเนี่ยออกมาดูแลสังคมให้ได้มากที่สุด
ก็เลยบริการแต่งหน้าให้กับเจ้าสาว
ที่ไม่ใช่เฉพาะพิการฟรีอย่างเดียวนะครับ
เจ้าสาวที่อาจจะไม่มีงบประมาณนะ
เราก็บริการแต่งให้ฟรีด้วยเครื่องสำอางดีๆที่เราแต่งให้ลูกค้าเรานี่แหละครับ

เจ้าสาวคือคุณจรูนศรีชุดขาว
ส่วนสาวสวยนางฟ้าซาลอนเป็นเจ้าของเพจนะครับคุณก๊อฟฟี่นะครับ

เพราะเธอและสามีจริงอยู่ด้วยกันมานาน สิบเอ็ด ปีแล้ว
แต่ด้วยฐานะยากจนจึงไม่สามารถจัดงานแต่งได้
ขอขอบคุณกลุ่มจิตอาสาทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ

อีกทั้งยังไม่รังเกียจผู้พิการด้วยนะครับ

เพราะว่าความฝันอันแรกเลย
ฝันอยากเดินได้นี่คงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
แต่วันนี้ฝันว่าได้เป็นเจ้าสาวหนูได้เป็นจริง
ริง เพราะพี่นางฟ้าเนรมิตให้หนูเป็นผู้หญิงที่สวยครับผม
ในสายตาสามีอึ้งเลยเมื่อเช้า
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตั้งแต่เช้า
นี่คุณสามีก็ปลื้มเลยนะครับ
เห็นเจ้าสาวในชุดเจ้าหญิงสวยงามแบบนี้

ใช่ค่ะ จิตอาสานี่ขอแค่อยู่ไม่กี่อย่าง
อยากเห็นรอยยิ้มที่เราไปมอบความสุขให้นี่ก็ดีใจแล้ว

แล้วก็เห็นความสุขของคนที่เขาไปช่วยเหลือดูแลเนี่ยนะฮะ
เห็นไหมเห็นคุณจรูนศรีเขามีความสุขแบบนี้เราก็ยิ้มตามไปด้วย
ใช่ค่ะ นะครับโดยคุณจรูนศรียังบอกด้วยว่าวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ

และสามีก็คือนายบัญชาสาบุญธรรมจะจัดงานแต่งงานแบบเรียบง่าย
มีเพียงการผูกข้อไม้ข้อมือที่บ้านเกิดในจังหวัดยะโสธร
ซึ่งคุณก๊อฟฟี่เจ้าของเพจนางฟ้าซาลอนก็จะเดินทางไปร่วมด้วย

แต่งหน้าทำผมให้สวย หล่อ เลย เออนะครับก็จะไปร่วมงานไปแสดงความยินดีกับเขาด้วย แต่งหน้าเจ้าสาวเหมือนเดิม
ชื่นชมนะสำหรับการทำหน้าที่ของจิตอาสา
แล้วก็ขอบคุณทางร้านที่ให้ทั้งชุดแต่งงานของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
มายืมแล้วก็ทางช่างภาพด้วยนะครับ
ค่ะเป็นความฝันของเจ้าสาวทุกท่านเลยนะคะ